ท่านผู้ชมครับดูนี่หน่อยฮะแม่สองโจรแสบเหลือเกิน
จะไปขโมยน้ำมันของรถจักรยานยนต์ ไปเจอดีเข้าอะสิ ค่ะ เจอดีเลยเหรอ?
แถวอายุทยา แล้วที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ติดกับป่าช้าหลังวัด ยังไง
อืม ค่ะ เออ ดูนะมากันสองคนนะฮะ นี่ใส่หงใส่ฮูดมาด้วย
นั่งด้อมมองหาทางว่าจะงัดเบาะรถจักรยานยนต์เขายังไง
อืมจะดูดน้ำมันซะหน่อยมากันสองคนนะครับทุกผู้ชมครับ
มาจอดที่ลานจอดรถด้านหลังอาคารนะฮะ นี่แถวแถวพื้นที่ตะบนหัวรอ
อำเภอพระนครศรีอยุธยาแต่แถวนี้เนี่ยอยู่ติดกับป่าช้านะฮะ
ติดกับป่าช้าหลังวัดนี่เปิดเบาะได้แล้ว อ่า อ่า
อีกคนนึงเนี่ยขี่จักรยานยนต์มานะมารออยู่แถวนั้นนั่นแหละ
อ่าเปิดได้แล้วเปิดได้แล้วมองหาเพื่อนแล้ว เออ
หมุนฝาถังน้ำมัน หมุนฝาถังน้ำมันแล้วนี่
เอาฝาถังมาวางทิ้งเอาไว้เดี๋ยวต้องไปเอาแกลลอน
เอามาดูดน้ำมันออกใช่ไหมคะ อ่ากับเครื่องมือในการดูดน้ำมัน
นี่เจ้าของรถเนี่ยเขาเอาคลิปมาลงเอาไว้นะฮะบอกว่าสองคนนี้นี่
ไม่รู้เจอดีอะไรอืมอ่าเดี๋ยวดูนะฮะ
มาดูก่อนด้อมมองก่อนมีใครมาไหม หลังจากนั้นพอเห็นว่ายังปลอดคนอยู่
ตีหนึ่งครึ่งนะนี่ตีหนึ่งครึ่งนะ ตีหนึ่งครึ่งลานจอดแถวป่าช้า
ก็เริ่มปฏิบัติการในการดูดน้ำมัน อ่านี่ยังมองอยู่เหรอ?
กลัวขนาดนี้ทีหลังอย่าทำดีกว่าไหม คงจะดูว่าไม่มีใครมาแน่นะ
อ่าปลอดภัยแน่นะวิ นี่กำลังแล้วกำลังแล้ว เอายังวิ
กำลังจะดูดน้ำมันแล้วเนี่ย อ่าปื๊ดเข้าไปเนี่ย เออโอ้โหตั้งท่าเลย
แล้วยังไงคะ เออเฮ้ย อะไรอะ เงยขึ้นมา เฮ้ย วิ่งเลยฮะ
ไปไหนอะเกิดอะไรขึ้น นี่เจ้าของรถยังงงอยู่ว่าเขาเจออะไร
เขาเห็นอะไรเหรอคะ วิ่งเลย แล้วมีกล้อง อีกมุมนึงนะ
ตอนวิ่งไปอันนี้ตอนก่อนหน้านี้นะตอนที่วิ่งไปแล้วนี่เห็นไหม
นี่นี่เพื่อนขี่จักรยานยนต์นี่วิ่งนำหน้ารถจักรยานยนต์เพื่อนอีก
อะไรเกิดอะไรขึ้นอะ จนเพื่อนต้องขี่รถไล่ตามบอก
นี่เรามีรถมานะ ขึ้นรถเราดีกว่า ไปเห็นอะไรมา ลืมลืม
นี่ฮะคำถามของเจ้าของรถจักรยานยนต์ด้วยนะฮะ
ว่าไปเจอดีอะไรเห็นอะไรนะครับทุกผู้ชมครับ นี่วิ่งนำหน้าด้วยเห็นไหม
วันนี้เราเลยคุยกับทาง คุณเพ็ญประพานะครับ
เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์บอกว่าเช้าเมื่อวานนี้พอตื่นมาก็
มาที่จอดรถมาดูรถนั่นแหละนะครับตกใจเห็นเบาะรถจักรยานยนต์
แล้วก็ฝาถังน้ำมันเนี่ยเปิดอยู่ ก็คิดในใจว่าโอ้โหโดนอีกแล้ว
ก่อนหน้านี้เคยโดนขโมยน้ำมันในรถจักรยานยนต์มาแล้วสามรอบนะฮะ
ขโมยแบตเตอรี่ด้วยนะครับ รอบเมื่อคืนนี้นะฮะ
ถ้าเกิดได้ไปเนี่ยนี่คือรอบที่สี่นะครับไปแจ้งความทุกครั้ง
แต่เรื่องก็เงียบทุกครั้งนี่แล้วก็ครั้งนี้เนี่ย
พอเห็นเบาะมันเปิดอยู่ฝาถังเปิดอยู่คิดว่าโดนแล้ว
พอเดินเข้าไปถึงจักรยานยนต์เนี่ยเอ้า น้ำมันยังอยู่ครบ
อ่าแบตเตอรี่ก็อยู่นะครับก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูอีกทีนึงว่า
อ๊ะใครก็เห็นคนร้ายเนี่ยนะฮะวัยรุ่นสองคนเนี่ย
ถือกะลอนน้ำมันมาจะมาดูดน้ำมันแล้วเหมือนตกใจเห็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
นะวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตเลย คือเนี่ยเขาเขาก็งงว่าเอ๊ะโจรเนี่ย
เห็นอะไรนะครับแล้วตอนนั้นทุกคนเข้านอนหมดแล้วนะครับ
ถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็ยืนยันว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุ
ไม่มีใครเดินออกมาแถวนั้นเลย เลยไม่รู้ว่าเป็นสิ่งลี้ลับหรือเปล่า
เพราะเมื่อวานนี้เป็นวันโกนด้วยอ่านี่ฮะวันโกนก่อนวันพระนี่นะครับ
อ่าผีอาจจะถูกปลดปล่อยมาหรือเปล่าอืมแล้วจุดที่จอดรถตรงนี้เนี่ย
อยู่ติดกับหลังวัด เสนาทนะฮะ ซึ่งเป็นป่าช้าเก่า นี่วัดนี้นะฮะ
แล้วจะมีป่าช้าเก่าอยู่ด้วย
พอเปิด เปิดใต้เบาะ มันก็เหมือนมองอะไรนะมองทางเนี้ย อื
แล้วพอมันจะเป่าเป่าเอาน้ำมันอะ มันก็วิ่งหนีไปเลย
คือเหมือนกลัวอะไรบางอย่างใช่ไหม ใช่ไม่รู้มันเห็นอะไรของมันอืม
คิดว่าเห็นสิ่งลึกลับไหม ไม่รู้สิแล้ววันโกนด้วย อืม
อยู่ติดหลังวัดใช่ไหมเราก็ไม่รู้อืม
ก็ถามถามอาจารย์แถวนี้ถามคนแถวนี้ก็บอกว่าไม่มีใครลงมาเลยนะไอ้คนที่ถือถังน้ำมันอะวิ่งนำหน้าเพื่อนอีกอะ ไม่รู้มันหนีอะไรของมันเหมือนกัน คุณเพ็ญประภาเจ้าของรถจักรยานยนต์บอกว่า
ที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือกล้องวงจรปิดเนี่ยมีติดไว้
คือคนร้ายมาเนี่ยเห็นกล้องวงจรปิดอืม
รู้ว่ามีแต่มันไม่กลัว อ่าแต่วิ่งป่าราบเพราะเห็นอะไรก็ไม่รู้ อ่า
นี่นะฮะแล้วเคยมีคนเล่าว่าตรงจุดนี้
เคยมีการนำเศษของโรงศพเนี่ยมาทิ้งเอาไว้
เชื่อว่าคนร้ายคงต้องเจอดีแน่นะครับ อ่าแต่อันนี้ในมุมความเชื่อนะ ค่ะ
แต่ในมุมทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเธอบอกว่าก็อยากให้ตำรวจเนี่ย
จับคนเหล่านี้ให้ได้สักทีนึง อืม
เพราะอย่างคุณเป็นประพาเนี่ยบอกโดนมาสามรอบ ค่ะ
นี่คือรอบที่สี่นะครับแค่ไม่ได้อะไรแค่นั้นเอง
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเลยบอกว่าตำรวจต้องจับคนร้ายสองรายนี้ให้ได้นะ
เพื่อ อ่า อ่า เพราะอยากรู้เขาเห็นอะไร เออเอามาถามให้ได้